พาไปดูภาพที่โลกโซเชียลเขาแห่แชร์กันเยอะเลยนะคะ
คล้ายกับว่าเราจะสำเร็จการศึกษาเรียนจบกันไปตอนมัธยม
มีการเขียนข้อความบนเสื้อแล้วก็มีทั้งรอยยิ้มและน้ำตา
ค่ะ คุณผู้ชมดูนะคะบนเสื้อเนี่ยจะมีข้อความ
ที่เขียนลงไปเหมือนตอนเราเรียนจบมัธยมอะคุณ
ก็คือลอกออกได้นะคะคุณก็เป็นภาพการร่ำลากันครั้งสุดท้ายนะ
ของบรรดาพนักงานโรงงานทำจิเวอรี่แห่งหนึ่ง
ภาพนี้ปรากฏขึ้นมาในเฟซบุ๊คที่นี่นวรรณครมีงานบอกกันด้วย
เป็นภาพการรวมตัวกันครั้งสุดท้ายของพนักงานนะคะ
ท่ามกลางความเสียใจเพื่อนมีการเขียนข้อความ
ความรู้สึกลงบนเสื้อเป็นที่ระลึกเก็บไว้มากมาย ครับ
หลังจากที่โรงงานเนี่ยจำเป็นต้องประกาศเลิกจ้างพนักงาน
สามร้อยถึงห้าร้อยคนแน่นอนแหละจากพิษโควิดสิบเก้านะคะ
หลายคนก็ตกงานไม่มีงานทำนะคะ
บางคนถึงขั้นกับโอ้โหร้องไห้ร่ำไห้ออกมาด้วยความเสียอกเสียใจ
แต่ก็เป็นรอยยิ้มเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราได้เห็นมิตรภาพ
แล้วก็น้ำตาแห่งความเสียใจที่ต่างก็จะต้องแยกจากกันนะคะ
แต่มันเป็นภาพที่แบบไม่รู้จะบรรยายออกมาเป็นความรู้สึกยังไงคุณผู้ชม
ครับก็เนี่ยค่ะให้คุณผู้ชมลองอ่านกันดูก็แล้วกันนะ
มีการเขียนฝากให้พนักงานที่ออกไปแล้ว
พนักงานที่ถูกเลิกจ้างบางส่วนก็เขียนข้อความลงบนกระดาษ
ถึงคนที่อยู่ต่อก็มีเหมือนกัน เออ

ใช่เนี่ยอย่างนี้เขาเขียนว่าอยู่ก็ตั้งใจทำงานหน่อยนะ
อย่าเดินบ่อยคุยน้อยอย่าอู้
เป็นข้อความน่ารักเนาะ

ส่วนพนักงานที่ถูกเลิกจ้างก็จะได้รับเงินชดเชย
ตามที่กฎหมายแรงงานกำหนดทั้งหมดห้าร้อยคนด้วยกันนะคะ
ยังไงซะพวกเราทั้งสามคนก็ขอเป็นกำลังใจ
ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ
ที่ได้รับผลกระทบจากพิษโควิดสิบเก้านะคะ
ก็อย่าท้อนะคุณผู้ชมนะเรายังคงมีแรงมีกำลังนะคะ
เราต้องสู้ต่อไปวันหนึ่งจะเป็นวันของเรา
ก็พูดให้กำลังใจกันแบบนี้ก็ต้องยอมรับกันตามตรง
อาจจะไม่ได้เข้าใจความรู้สึกของคุณทั้งหมด
แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะมอบให้คือกำลังใจดี
คิดซะว่าประตูบานหนึ่งมันปิด
ประตูบานอื่นบานใหม่มันจะเปิดรับคุณ
เพราะฉะนั้น นะเตรียมตัวให้พร้อมกับทุกโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ วิกฤต